เมื่อเช้านี้หลายคนก็อาจจะไหว้กันไปแล้วใช่ไหมคะ
ไก่ก็เคยบอกไว้แล้วว่าวิธีการไหว้เครื่องไหว้มีอะไรต่างนานากันบ้าง
แต่ว่าเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะคะ
นอกจากว่าวันไหว้วันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเที่ยวใช่ไหม
ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่าจะไปไหน
อยากแนะนำให้ไปที่นี่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่ศรีราชา
เพราะว่าที่นี่นะคะเขามีการแจกอังเปล่าให้กับน้องหนูที่มาเที่ยวด้วยค่ะ
ไปที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
ที่นี่เขามีการจัดงานลอดซุ้มมังกรแจกอังเปล่าขึ้นค่ะ
เพื่อเป็นการต้อนรับเทศกาลตรุษจีนที่จะมาถึงตอนนี้นี่แหละ
โดยภาพในงานนี้นะคะได้มีการจัดกิจกรรมไว้มากมายเลย
อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะบรรยากาศในนั้นก็คือเนรมิตเป็นแบบว่าเหมือนเมืองจีนเลยนะ
มีหมูทองด้วยนะคะน่ารักมากก็คือต้อนรับน้องหนูนักท่องเที่ยวที่มาสวนสัตว์นี่แหละ
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการแสดงก็มีการแจกของรางวัลก็มีเรียกได้ว่าจัดเต็มไปเลย
นี่เห็นไหมน้องได้ของรางวัลได้อังเปล่ากลับบ้านไปด้วย

นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือกิจกรรมซุ้มหมูทองให้โชคค่ะ
ให้น้องหนูและนักท่องเที่ยวเข้ามาร่วมสนุกมาเล่นเกมเพื่อรับอ่างเปล่าแล้วก็ของรางวัลกันไป
เท่านั้นยังไม่พอนะคะนอกจากซุ้มหมูทองแล้วเขาก็ยังมีการจัดซุ้มมังกรยาวเก้าเมตร
นี่ซุ้มมังกรเก้าเมตรประดับโคมแดงมงคลค่ะเพื่อให้คนที่มาในงานได้ลอดท้องมังกร
เขาเชื่อกันว่าการลอดท้องมังกรเนี่ยนะจะเป็นสิริมงคลกับชีวิต

สำหรับใครที่อยากจะมาร่วมงานนะคะ
มายก็อยากจะเชิญชวนให้ไปกันได้ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะจ๊ะ
สำหรับวันเที่ยววันพรุ่งนี้ใครที่อยู่ชนบุรี
หรือว่าอยากจะเดินทางไปใกล้ไม่ได้ไกลมาก
ก็อยากจะแนะนำว่าไปกันเป็นครอบครัวก็ได้เหมือนกัน
น้องจะได้ไปเปิดประสบการณ์ด้วยกับการที่ไปเรียนรู้เรื่องราวของสัตว์นะคะ
แล้วที่นี่เขามีการจัดงานต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ
เราให้หมายเลขโทรศัพท์เอาไว้นะครับเผื่อจะโทรไปสอบถาม
เพราะว่าเป็นช่วงที่คนเดินทางไปเที่ยวกันเยอะ
เรื่องของที่จงที่จอดอยู่ตรงไหนอะไรยังไงก็สอบถามกันได้เป็นข้อมูลเบื้องต้น
ใช่แล้วค่ะยิ่งถือว่าเป็นช่วงของเทศกาลปีใหม่
พรุ่งนี้ไปเที่ยวกันแล้วไปกันทั้งครอบครัวเนี่ยโอ้โหสนุกสนานกันแน่นอนนะคะ